ตลอดตลาด
ช่วงตลอดตลาดมาแล้วจ้า
ได้เวลาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดสดกันแล้วนะคะ
ไปดูกันที่อาหารทะเลค่ะ

ปลากระพงขาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วยนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วยค่ะสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไปต่อกันที่ราคาของผักกันหน่อยกะหล่ำปลีเขียวขึ้นมานิดนึงนะ

ใบกะเพรานะคะสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
คุณผู้ชมราคาสินค้าวันนี้ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อน่าจะต้องสัปดาห์หน้าเลยแหละ